คนบางคนเนี่ยฆ่าได้แต่หยาบไม่ได้นะคะ
กำนันตำบลม่วงงามที่จังหวัดสงครากลับมาเห็นลูกบ้าน
กำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ก็เลยเตือนไปกินไปอย่าดึกนะ
เดี๋ยวเลยเวลาเคอร์ฟิลล์เท่านั้นแหละค่ะ
ลูกบ้านพูดกลับมาลักษณะคือหยามค่ะ
เป็นถึงกำนันไม่มีค่าอะไรพอหรอก
กำนันแกเอาปืนออกมาเลยนะคะมายิงลูกบ้านดับคาวงเล่าอะค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจสพม่วงงามอำเภอสิงหานครของจังหวัดสงขลา
ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลม่วงงามเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
สักประมาณช่วงเย็นเย็น ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายเสรีทองเพ
อายุสี่สิบสี่ปีตอนแรกเนี่ยคือบาดเจ็บนะ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างทาง
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
รวมสี่ปลอกหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นกำนันตำบลม่วงงามนะคะ
ชื่อว่านายนรงชัยบัวปลอดหลบหนีไปแต่สุดท้ายตัดสินใจขอเข้ามอบตัวค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวพร้อมกับตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไว้ได้
เป็นปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งมีกระสุนเหลืออยู่ข้างในเนี่ยในแมกกาซีนเนี่ย สิบเอ็ด นัดด้วยกัน
สอบสวนกำนันนโรงชัย
กำนันนรงชัยบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากงานศพในหมู่บ้าน
มุ่งหน้าจะกลับบ้านพักแต่ระหว่างทางเนี่ยแวะที่บ้านผู้ตาย
เพราะว่าไปพบว่าผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนก็เลยเตือนไปบอกว่าอย่านั่งกันดึกนะ
เดี๋ยวเลยเวลาเคอร์ฟิลล์แต่ผู้ตายกลับพูดจากลับมาลักษณะคือเหยียดอะ
โหเป็นถึงกำนันแต่ไม่มีค่าพอก็เลยทำให้กำนันนโรงชัยเนี่ยแกบันดาลโทษะ
ชักปืนออกมายิงใส่จนเป็นเหตุให้นายเสรีเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นแล้วเบื้องต้นนะคะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานัก
กำนันนรงชัยคือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สอง พยายามฆ่า
ความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนแต่ทั้งสามข้อหา
กำนันนรงชัยแกยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจไปตรวจสอบเชิงลึกพบว่าจริงแล้ว
ผู้ตายกับกำนันนโรงชัยเนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
ก็คือกรณีที่ผู้ตายไปคัดค้านเรื่องของสถานที่กักตัว
คนที่มาจากต่างจังหวัดเข้ามาในพื้นที่ป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ครั้งนั้นกำนันนรงชัยกับผู้ตายทะเลาะกันรุนแรง

อันนี้อาจจะเป็นชนวนเหตุที่แท้จริงหรือเปล่า
ที่ทำให้กำนันนโรงชัยก่อเหตุแบบนี้ขึ้น